ที่เรื่องของการยิงกันนะฮะมีกลุ่มมือปืนในจังหวัดกระบี
เขาขับรถกระบะไล่ล่าตามประกบยิงคู่อริจนเสียชีวิต
ทางด้านของรถที่ก่อเหตุก็คือเป็นรถของกลางที่ตำรวจนั้นนำมาได้
เป็นกระบะอีซูซูสีขาวทะเบียนบ่อใบไม้ลอลิงหนึ่งห้าสี่

เป็นของกลางที่ตำรวจภูทรอ่าวลึกจังหวัดกระบียึดได้
หลังเกิดเหตุยิงกันเสียชีวิตในพื้นที่บ้านปากลาว
ที่ตำบลนาเกลือตำบลนานเหนือเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวาน
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบร่องรอยการถูกยิงจนพลุน

กระจกด้านหน้ารถก็แตกด้วย
รวมทั้งหมดนั้นมีแปดรูด้วยกันนะฮะ
ส่วนด้านหน้ารถนี้มีร่องรอยการถูกชน
กันชนก็พังแล้วก็ยังมีปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่ในที่เกิดเหตุ

นะฮะแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่าวลึกแล้วก็เสียชีวิตในระหว่างทาง
ก็คือนายอาณาวินยอดเยี่ยมอายุยี่สิบปี
ซึ่งแพทย์เวรก็บอกว่าผู้ตายนั้นมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืน
เข้าที่บริเวณกลางหลังไหล่ขวาแล้วก็ข้อมือซ้ายทำให้เสียชีวิตนะครับ
เมืองต้นตำรวจก็สอบสวนพยานผู้เห็นเหตุการณ์ก็ทราบว่า
นายอาณาวินนั้นกำลังขับรถกลับบ้าน
มีเพื่อนอีกคนชื่อนายพีชนั่งมาด้วย
คนร้ายมีไม่ต่ำกว่าสองคนนะก็ยิงใส่รถของผู้ตาย
ก่อนจะขับปาดหน้าทำให้รถของผู้ตายนั้นเสียหลักไปพุ่งชนกับรถของคนร้าย
จนไปต่อไม่ได้ นายอาณาวินกับเพื่อนที่ชื่อพีชนั้นวิ่งออกมาจากรถ
แต่ก็ถูกคนร้ายไล่ยิงอีกครับจนกระสุนเนี่ยเจาะเข้าที่ลำตัวหลายนัด
ก่อนที่นายอาณาวินนั้นจะวิ่งหนีเข้าไปในบ้านของชาวบ้านแล้วก็ล้มลงจมกองเลือด
จากนั้นคนร้ายก็ขับรถหลบหนีไป ส่วนเพื่อนของนายอนาวินนั้นตกใจวิ่งหนีหายไปในป่าข้างทาง
คนนั้นรอดครับตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวอยู่เอามาสอบปากคำ
บนต้นทราบชื่อมือปืนผู้ก่อเหตุแล้วคือนายชัดชัยมากดำอายุ ยี่สิบหก ปี
เคยเป็นเพื่อนด้วยกันครับคุณผู้ชมกับผู้ตายนี่แหละ
เคยทำธุรกิจมืดด้วยกันมาก่อนแล้วก็มีปัญหากัน
จากการสอบประคำญาติและเพื่อนของผู้ตายทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายอาณาวินนั้นเคยไปทำธุรกิจมืดในจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็กลับมาอยู่บ้านที่กระบี่
ไม่กี่วันที่ผ่านมานะฮะแล้วก็มีการเปิดตัวทำธุรกิจมืดในพื้นที่ที่กระบี่
ซึ่งเดิมนายอาณาวินกับกลุ่มมือปืนเคยเป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกัน
ทำธุรกิจแข่งกันมาแล้วก็น่าจะเป็นชนวนทำให้ตามมาล้างแค้น
ในครั้งนี้แล้วก็ทำให้นายอาณาวินนั้นเสียชีวิตนะครับ